ก็พี่ซิโก้บอกแล้วว่าจะเรียกนักเตะในข่ายนะครับมากกว่า ยี่สิบสาม คน
เพื่อมาเก็บตัวแล้วก็จะส่งรายชื่อก่อนล่วงหน้านะครับ

ซิโก้เนี่ยบอกเอาไว้กรณีของวัฒนาพลายนุ่ม

อยู่ในแผนของการเตรียมทีมชุดลุยศึกบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย
ในการเปิดบ้านเจอกับสาวดีอาราเบียวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
แล้วก็ไปเยือนญี่ปุ่นนะครับ ยี่สิบแปด มีนาคม
ส่วนนักเตะคนอื่นนะครับอยู่ในข่ายไม่ใช่เพียงแค่วัฒนาเท่านั้นนะครับ
ก็ยังมีสันติธรรัฐธิรมนะครับ
แล้วก็มีปียชนกดาริสกองหลังของบางกอกกราส

รวมถึงพุทธินันวรรณศรีนะครับ
ก็ต้องมีการพิจารณาร่วมกันนะครับกับทีมงานอีกครั้ง

หลังจากที่จะแข่งขันกันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ก็ต้องดูอีกนะครับก็จะส่งรายชื่อประมาณ สองถึงสาม วัน
ก่อนที่จะเรียกรายงานตัววันที่ สิบสาม มีนาคมครับ
ผลการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลยูเอฟ่า ยูโรปาลีกนะครับ
รอบสิบหกทีมสุดท้ายออกมาคู่ไฮไลท์แมนเชสเตอร์
ก็หนีทีมใหญ่ได้อีกนะครับเส้นทางในการเข้ารอบลึกนี้
ทีมจากบูเดสลีกาด้วยกันเช่นเดียวกับเกน จะพบกับทีมจากเบลเยียมเหมือนกันก็คือเก๊งนะครับ
ทุกคู่จะลงเตะนัดแรกคืนวันพฤหัสบดีที่ เก้า มีนาคมนัดสองนะครับวันที่ สิบหก มีนาคม
บางกอกกราสเอาชนะทางศรีสะเกษไปได้ หก ประตูต่อศูนย์ครับ